เอาล่ะคุณผู้ชมคะเวลาต้องออกไปทำงานต่างจังหวัดไปพื้นที่ต่าง
แล้วต้องไปนอนโรงแรมที่เราไม่คุ้น

อาจจะเป็นโรงแรมบูติกหรือโรงแรมเล็ก
หลายคนต้องคอยตรวจตราแล้วก็สอดส่องเอ๊ะมันมีกล้องมีอะไรตรงไหนที่ไม่ปลอดภัยหรือเปล่า

หนุ่มขี้สงสัยคนนึงค่ะไปทำงานที่อายุทยาแล้วก็เขาบอกว่าไม่อยากตื่นเช้า
ก็เลยไปหาที่พักใกล้กับโลเคชั่นที่ต้องไปทำงานเป็นม่านรูด
ก็เลยไปนอนม่านรูดปรากฏนอนทิ้งตัวลงบนเตียงเงยหน้าขึ้นไปทำไมมันเหมือนมีกล้องแอบถ่ายเลยอะ
ก็เลยขออัดมาถามชาวเน็ตหน่อยละกันว่าเอ๊ะนี่มันกล้องแอบถ่ายหรืออะไรกันแน่เอาไปดู

แล้วคือ ดูเหมือนจะปกติถูกปะแต่มันไม่ปกติคือ นี่ มันคือ กล้อง โดนแอบถ่าย
แก้ผ้าไปแล้วในห้อง คือแบบต้องเอาสติกเกอร์มาติดเอาอะ เอาจริงๆ
แล้วมันดูมีร่องรอยการถูกงัดแงะ แล้วพอสมควรเหมือนกับประมาณว่า
เคยมีคนเจอแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมอะ
ควรจะยังไงดีอะต้องร้องเรียนต้องแจ้งตำรวจไหม ตลก
ตลก ตลก เออเนี่ยชื่อคุณศิรภพสมผลเนี่ยเขาโพสต์ไว้บอก
ต้องมาทำงานต่างจังหวัดและขี้เกียจตื่นเช้า เลยมานอนใกล้ๆ location ที่รีสอร์ท
วงเล็บก็ม่านรูดนั่นแหละหาที่พักแถวนี้ไม่มีเลยชายแดนอายุทยาอ่างทองอะ
แล้วเจอแจ็คพอร์ตไงเจอกล้องที่ซ่อนไว้ในห้องอะแล้วคือแบบต้องเอาสติ๊กเกอร์มาแปะเอา
ตลก คือแต่มันก็ใหญ่มันใหญ่เกินกว่าจะเป็นกล้องแอบถ่ายไหมอะ นั่นน่ะสิ
นะคุณ หรือว่าเข้าไปข้างในมันจะเป็นเลนยาวคือเทเล่ไงยาว
ชาวเน็ตก็มาวิภาควิจารณ์แล้วก็ตอบคำถามกันใหญ่เลย

มันต้องไปกล้องแอบถ่ายจริงแน่เลย

แม่กล้องจริงเหรอทำไมจะแอบถ่ายทั้งทีมันไม่เนียนอะไรได้ขนาดนี้

มันเหมือนมันไม่แอบ คือมองมองนอนนอนบนเตียงมองขึ้นไปก็เห็นเลยอย่างเงี้
ใช่ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าทีมข่าวเราติดต่อไปหาเขาเขาชื่อคุณนิกกี้
เราเลยถามเลยว่าไหนเล่าให้ฟังอีกทีซิตกลงมันเป็นยังไง
คุณนิกกี้บอกว่าก็ไปนอนที่ม่านรูดแห่งหนึ่งในอายุทยานี่แหละ
ไม่ใช่คนในพื้นที่แต่ก็ตัดสินใจพักตรงนั้นเพราะมันใกล้กับที่ทำงาน

เขาบอกเข้ามาในห้องอยู่คนเดียวนะตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไรหรอก
ก็แก้ผ้าเดินไปเดินมาในห้องอะค่ะ

ทีนี้ปรากฏว่านั่งลงกดโทรศัพท์ไง
เหลือไปเห็นบนฝ้าเพดานว่ามีคนเอาสติ๊กเกอร์แปะไว้ที่รูช่องไฟส่องสว่างบนฝ้าเพดาน

ก็สงสัยเลยแกะออกดูเอ้ยมันเป็นกระจกกั้นนะคุณ

เขาเลยเอาสติ๊กเกอร์เนี่ยแปะไว้เหมือนเดิมแล้วก็ใส่เสื้อผ้า

ไม่ทันแล้วเนาะแต่ก็อย่างน้อยก็ใส่ไว้ก่อนจะได้ไม่นานไปกว่านี้
แล้วบอกจำใจนอนให้มันผ่านไปหนึ่งคืน
รุ่งเช้ารีบไปหาแม่บ้านเลยบอกว่า
แม่บ้านแม่บ้านไอ้เนี่ยมันกล้องแอบถ่ายหรือเปล่า
แม่บ้านบอกอุ้ยคุณเครื่องดักจับควัน

แต่เขาบอกไม่อยากต่อล้อต่อเถียงอะไรก็เลยออกจากที่พักไป
แล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ถามชาวเน็ตนี่แหละ

แต่คงเป็นกล้องที่ใช้งานไม่ได้แล้วหรือเปล่า
และที่สำคัญโดยรอบรูที่ซ่อนกล้อง
มันก็มีรอยงัดแงะจากความสงสัย
มีการปิดสติ๊กเกอร์ทับของคนที่เข้ามาพักก่อนหน้านี้ไม่น้อยเลยด้วย
แต่ว่าคอนโดดิฉันก็มีนะคะเป็นคล้ายแบบนี้
แล้วมันจะเป็นนูนลักษณะนูนลงมาเป็นกลม

เป็นตัวดักจับควันเหมือนกัน

สอบถามความเห็นคุณผู้ชมแล้วกันนะคะ

ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องดักจับควัน
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องกล้องแอบถ่ายกล้องวงจรปิด
ผู้เชี่ยวชาญด้านโรงแรม
ลองลองบอกกันหน่อยสิว่าไอ้หน้าตาแบบนี้มัน